ดูลุงสายแดนหน่อยจะแดนมันขนาดไหนไปชมครับ
ท่าเต้นโดนใจจริงเลยท่าเต้นเมื่อกี้มันเหมือนในยุคอะไรนะฮะคุณชิสา

แต่ว่าลุงทั้งสองท่านนี้นะหูเต้นได้บาดใจมากเลยเนี่ย
ลุงใส่หมวกโฟกัสเลยแล้วก็ลุงที่น่ะใส่รองเท้าฟุตบอลหรือเปล่าสีแดง
นี่เพิ่งไปเล่นบอลเสร็จมาใช่ไหมครับ
ลุงคนนี้ไม่ สนใจเลยนะจ๊ะ เต้นเขาเรียกว่าเปิดฟลอร์แล้วก็โอ้โหเด่นสุดในงานเลยครับ เครื่องค่ะ เออ
หลายคนก็มาแซวว่าโอ้โหรุ่นนี้เนี่ยใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยโอ้โหดีจริง
ริง บางคนก็บอกรุ่นนี้โอ้โหตึงทุกคน เออ
เฮ้ยจริงนะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสายเต้นเนี่ยนะโอ้โหลีลาลวดลายนะไม่ธรรมดานะเออ
คืองานนี้แย่งซีนนางรำสาวรำวงไปเลยอะเออลีลาไม่ธรรมดา
ดิฉันว่าโตขึ้นไปคุณจูด้งคุณก็เป็นแบบนั้นแหละ คุณก็คือคุณลุงคนนั้นแหละ
แต่ผมจะไปอยู่กับแดนเซอร์ เอาล่ะ

ไม่รู้บ้างรู้บ้าง เอาเป็นว่าขอบคุณคลิปแล้วกันนะครับน่ารักจริงๆเลย อะน่ารักมากๆนั้นเรื่องนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ